คุณผู้ชมครับใครเคยมีประสบการณ์เจอกับปลิงแล้วเจอปลิงดูดเกาะตามตัวบ้าง

เอางี้ละกันถ้าไม่เคยไม่เป็นไรหรือบางคนเคยแล้ว
ผมมาเล่าให้ฟังถึงวิธีในการแกะมันออกครับ
นี่ไงวิธีการ คือบางคนตกใจแล้วไปดึงกระชากมันออกมา เออใช่จริง
ได้แผลนะครับได้แผลเลยนะครับเพราะมันเกาะแน่นมาก
แต่เดี๋ยวนี้หาง่ายแล้ว แทบทุกคนมี ใช่ เพราะว่า แอลกอฮอล์ ล้างมือ
เปรย์แอลกอฮอล์ครับฉีดไปที่ตัวของมันครับมันจะคลายทันที
มันจะตกใจอะเนาะ แล้วก็เอามันออกมาได้อย่างง่ายดาย
ไปฉีดใกล้ไฟขนาดนั้นถ้าฉีดใกล้ไฟก็ระเบิดตู้ม
เพื่ออะไรน้อง เห็นมีกองไฟอยู่ไงฉีดไกลนิดนึงก็ดีนะคะ
แอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าแอลกอฮอลมันก็ต้องอยู่ห่างจากไฟแหละ
ปริงมันก็หาได้ตามแบบว่าหนองน้ำธรรมดาทั่วไปนะต้องระวังนะ
แล้วยิ่งช่วงนี้แล้วยิ่งช่วงนี้คือเรื่องของเรื่องผม
จะให้ระวังว่าน้ำมันท่วมแล้วมันมาตามพวกน้ำท่วมนี่แหละ
อ่าใช่ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้แนะนำว่าเอาแอลกอฮอลฉีดเลย
ใช่ครับฉีดตะเลงไปที่หน้าเลย
ใช่ หน้าคนจะไปฉีดแอลกอฮอล์ทำไมเรา

อจะฉีดที่ตัวใครล่ะจ๊ะ